แต่ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาค
ดิฉันจะพาไปกราบไหว้ที่นี่
ส่วนจะอยู่ที่ไหนตามไปดูเลยจ้า
วันนี้ผมพาทุกคนมากันที่วัดถ้ำเมืองอ่อน

ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของปู่อนันตนาคราช

คือมีบ่อน้ำสีใสมรกตเหมือนอยู่ในเมืองบาดาลเลย
เราก็ทำการกราบไหว้ขอพรและพรมน้ำมนต์กันได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็จะลงเข้าไปในถ้ำกันนะครับ
ข้างในเย็นและเงียบสงบมากๆ
มีพระธาตุตั้งอยู่กลางถ้ำกันด้วยครับทุกคน
เมื่อเดินไปเรื่อยๆเราก็จะไปเจอกับรอยเท้าพญานาค
ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ น่า สนใจ มาก อยู่นะคุณคุณเชื่อ ในเรื่องพญานาคไหมครับ
สำหรับคนที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในองค์พญานาคใช่ไหมคะ
นี่คือเขาพาไปเที่ยวในวัดถ้ำเมืองอ่อนนะ

วัดถ้ำเมืองอ่อนผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้นะคะ
คุณนัทธพงศ์รำนะคะอ่านผิดขออภัยนะ
ตามรอยเขาไปได้เลยวัดถ้ำเมืองออน
อยู่ที่ตำบลบ้านสหกรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่มีความเชื่อความศรัทธา
ในหลวงปู่อนันตนคราชนะคะก็จะนิยมมากราบไหว้ขอพรท่านที่นี่
และที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำสีมรกฏ
เราก็ทำการกราบไหว้ขอ พรคุณ คือมันใสมาก
ใช่ใสแล้วแบบสีมรกฏเขียวนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากที่คุณได้กราบไหว้ขอพรหลวงปู่อนันตนคราชแล้ว
ให้คุณมาพรมน้ำมนต์ครับอ่านี่ตรงนี้คือน้ำมนต์เห็นไหมคะ

เดินไปถ้ำเมืองอ่อนนะคะ
ก็จะมีทูบเทียนและกรวยดอกไม้บูชา
เตรียมเอาไว้ให้ตรงทางเข้าเลยนะคะ
เดินลงค่ะลงไปในถ้ำค่ะ

ข้างในนี้เงียบสงบและเย็นมาก

แล้วภายในถ้ำเห็นไหมคะมีทั้ง
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
พระธาตุพนมนะคะตั้งอยู่กลางถ้ำนะคะ
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถ้ำ
แล้วก็มีหินงอกหินย้อยรูปร่างต่างนะ
และพอคุณเดินไปเรื่อยคุณจะไปเจอกับ

รอยเท้าพญานาค

รอยเท้าพญานาคบอกเลยเห็นร่องรอยแล้ว

รอยเท้าพญานาค รู้สึกขนลุกมากใช่ปกติไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องของรอยเท้าของพญานาคนะ
แต่ที่นี่เขาว่ากันว่ามีนะคะแล้วก็
ถ้ำนี้เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมวิปัสนาของครูบาศรีวิชัยด้วยนะ
เขาก็ว่ากันว่าเป็นความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมายังไง
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ